เปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ตลอดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้
แน่นอนอุปกรณ์การฝนนั้นยังถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่
ต้องพกไว้อย่างต่อเนื่องอย่างน้อยก็ตลอดสุดสัปดาห์นี้นะครับ
สำหรับใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับ
เมืองไทยของเรานั้นมีปัจจัยสองปัจจัยด้วยกันนะครับเข้ามามีบทบาทกับสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรา
กรุงเทพของเราก็ฝนตกติดต่อกันหลายวันเลยทีเดียวนะครับพื้นที่อื่นๆโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่อีสานตอนล่างก่อนหน้านี้
ฝนอาจจะตกน้อยหน่อยแต่ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสองสามวันนี้
ฝนก็ได้เข้ามาตกในหลายพื้นที่นะครับก็ได้สร้างอากาศเย็นสบายในพื้นที่เกิดขึ้นนะครับ
ปัจจัยที่ว่านี้มีอะไรบ้างมาดูกันหน่อยนะครับนี่คือปัจจัยแรกนะครับคือแนวร่องฝนที่เกิดจากการเหนียวนำระหว่าง
หย่อมความกดอากาศต่ำสองหย่อมนะครับหย่อมหนึ่งอยู่ที่พม่าอีกหย่อมหนึ่งอยู่ที่อ่าวตังเกียพาดแบบนี้ก็ทำให้อีสานตอนบนภาคเหนือมีฝนตกชุกในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ
จนถึงตอนนี้ส่วนในบริเวณทางตอนล่างก็มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดอย่างต่อเนื่องนะครับ
อบเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเราก็จะทำให้ความชื้นมีการกลั่นตัวกลายเป็นฝนตกลงมาในพื้นที่บริเวณตอนกลางประเทศเพิ่มมากขึ้นนะครับ
คลื่นลมก็มีความรุนแรงมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับในวันพรุ่งนี้นั้น
ใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งมีพื้นที่ไหนจังหวัดไหนที่ต้องระวังฝนกันบ้างนะครับ
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับอย่างที่บอกกันว่าตอนนี้เองมีปัจจัยเรื่องของร่องฝนอยู่
จังหวัดที่ต้องระวังฝนหนักเป็นพิเศษเนี่ยนะครับคือบริเวณจังหวัดที่อยู่ติดติดกับทั้งฝั่งลาวกับทั้งฝั่งพม่านะครับ
ซึ่งจุดที่ต้องระวังก็คือดังนี้นะครับจังหวัดเชียงรายพยาวน่านอุตรดิษฐ์สุโขทัยพิสุนุโลกกำแพงเพชรพิจิตรพิษบูรเพชรบูรณ์แล้วก็ตากนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะครับหลายจังหวัดเลยทีเดียวโอกาสการเกิดฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ก็มีบึงกาฬสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์ขอนแก่นมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับ
ส่วนภาคกลางครับจังหวัดที่ต้องระวังก็คือราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีอุทัยธานีชัยนาทนครสวรรค์ลพบุรีแล้วก็สระบุรีครับ
ภาคตะวันออกก็มีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับสะแก้วจันทบุรีแล้วก็ตราดรวมถึงนครนายก
ส่วนในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยก็มีจังหวัดเพชรบุรีประจวบคิริขันชุมพรสุราธานีครับ
ฝั่งอันดามันระนองพังงาภูเก็ตกรุงเทพมหานครโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่
นะครับนี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนที่ต้องเจอกันต่อไปแต่ว่าจะเจอไปกันถึงเมื่อไหร่พรุ่งนี้
มาติดตามกันต่อในรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ